ดูเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
เป็นรถบรรทุกพ่วงยี่สิบสองล้อที่บรรทุกปูนมา
แล้วก็มีการเฉียวชนกับรถมอเตอร์ไซค์คุณ
เหตุการณ์นี้เนี่ยทำให้มีผู้เสียชีวิตสองศพเป็นครูกับนักเรียนนะคะ
นี่ตอนแปดโมงเช้าเนี่ยทางตำรวจสนทุ่งครุก็ได้รับแจ้งอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นค่ะ
รถบรรทุกปูนซีเมนยี่สิบสองล้อไปเฉียวชนกับรถมอเตอร์ไซค์
จุดที่เกิดเหตุอยู่ใกล้เคียงกับสถานีส่งก๊าซปตทถนนเลียบทางด่วนทุ่งครุที่กรุงเทพเนี่ยแหละนะคะ
ตอนเจ้าหน้าที่เดินทางไปตรวจสอบก็มีอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกระตันยู
แล้วก็มีแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลสิริราชไปด้วย
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะคือไปเจอรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าคลิกสีแดง
ที่ถูกรถบรรทุกปูนซีเมนเฉียวชน
แล้วเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตก็คือคนขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยคือคุณครู
คุณครูวิพากษ์เรืองสินจรัสแสงอายุ สามสิบเจ็ด ปี
เป็นคุณครูโรงเรียนพุทธบูชานะคะสภาพศพก็คือโดนล้อรถบรรทุกเนี่ยทับที่บริเวณศีรษะจนเสียชีวิต
ส่วนอีกหนึ่งรายที่เสียชีวิตเป็นนักเรียนค่ะ
คือนางสาวชนทิชาสุกเกษมเป็นนักเรียนชั้นมห้าอายุสิบเจ็ดปี

โดนล้อรถบรรทุกทับที่บริเวณกลางลำตัว
เสียชีวิตอยู่ใกล้กับศพของคุณครูค่ะ
โอ้โหเห็นภาพนี้ก็สะเทือนใจนะคะคุณผู้ชม
แล้วศพผู้เสียชีวิตทั้งสองรายทางกู้ภัยก็ส่งมอบ
ให้กับนิติเวชโรงพยาบาลสิริราช
เพื่อนำร่างไปชนะสูตรการเสียชีวิต
แล้วก็ติดต่อให้ญาติรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนา
ส่วนคนขับรถพ่วงยี่สิบสองล้อที่บรรทุกปูน
ก็คือนายภัยวันเนียมนุษย์
ตำรวจก็ได้เรียกตัวคนขับรถเนี่ยนะคะ

เพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ